ท่านท่านประธานที่เคารพครับ ผมกรวีปริศนานันทกุล
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคภูมิ
ใจไทยจากจังหวัดอ่างทองครับ ผมได้เสนอ ขอคำแปรยติ
นะครับแล้วก็ขอเสนอปรับลด งบประมาณของกระทรวงพาณิชย์
และหน่วยงานในกำกับลง สองเปอร์เซ็นต์ เหตุผล ที่จะต้อง
เสนอปรับลดของกระทรวงพาณิชย์ สองเปอร์เซ็นต์ นั้น เพราะดู
ถึงผลงานที่ผ่านมาของทางกระทรวงพาณิชย์การแก้ไขปัญหา
ให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
เรื่องของผลผลิตที่ตกต่ำ
ต้องบอกจริงครับว่าในช่วงสองปีเสร็จที่ผ่านมานั้น

ได้รับฟังเสียงสะท้อน

ทั่วทุกภาคสะท้อนปัญหาแบบเดียวกันหมด

ในการแก้ไขปัญหาสินค้าทางการเกษตร

นั่นจึงเป็นเหตุผลที่บอกว่า

น่าจะต้องให้คณะกรรมธิการนะครับ

ปีนี้กระทรวงพาณิชย์นะครับ
ท่านได้จัดสรรงบประมาณไปถึง

เอาไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้

คำนึงถึงผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนจริง
ผมเชื่อว่าปัญหาต่างเหล่านี้

ผมอยากที่จะสะท้อนปัญหา

โครงการประกันรายได้
เหตุผลที่ทางรัฐบาล

ก็คือเราอยากที่จะเห็นพี่น้องเกษตรกร

หวังอยากจะเห็นพี่น้องเกษตรกรมีเงินในกระเป๋าตังค์มากขึ้น

เราถึงได้กำหนดโครงการประกันรายได้ขึ้นมา

เราบอกว่าข้าวหอมมะลิรัฐบาลจะประกันรายได้
ข้าวหอมปฐุมรัฐบาลจะประกันรายได้

สองปีที่ผ่านมาผมถามท่านประธานนะครับ
ถามเพื่อนสมาชิกที่อยู่ในห้องนี้ก็ได้
เคยได้ยินพี่น้องเกษตรกรชาวนา

ได้เกวียนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ไปขายข้าวหอมปฐุมแล้วได้เกวียนละ

ถ้ามันไม่ได้เป็นไปตามที่รัฐบาลประกันรายได้
แล้วเราจะบอกว่านี่คือความสำเร็จของโครงการเหรอครับ

และอยากที่จะสะท้อนปัญหาเสียง
ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนครับ
ให้กับกระทรวงพาณิชย์ได้รับทราบ

เหตุผลว่าทำไมที่
การตั้งราคาประกันไว้แบบนั้น

นั่นคือปัญหาเรื่องของความชื้น
เรื่องของการกำหนดคุณภาพของข้าว

การที่อยากจะได้ของดีเพื่อที่จะเอาไปขายต่อ

พี่น้องเกษตรกรจำนวนมากในพื้นที่ที่จังหวัดอ่างทอง

เวลาที่เขาไปถึงที่โรงศรีเหมือนกับผีไปถึงป่าช้าครับ

โรงสีบอกความชื้น ยี่สิบห้า ก็ต้อง ยี่สิบห้า

กระทรวงพาณิชย์ทางกรมการค้าภายใน

มันมีการเอารัฐเอาเปรียบกันเกิดขึ้น

เพื่อที่จะลดการเอารัฐเอาเปรียบ

เรื่องของการกำหนดผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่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
สิงห์บุรีอ่างทองลบบุรีปฐุมธานี
กลุ่มเหล่านี้มีอยู่ในพื้นที่ของโครงการชลประทานครับ
ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ที่ทำได้จริงอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพัน กิโลต่อไร่
แต่ท่านรับเข้าโครงการหกร้อยกว่ากิโลต่อไร่

คือสิ่งที่ผมคิดว่าทางกระทรวงพาณิชย์เอง
จำเป็นที่จะต้องไปทบทวน

ผมได้ติดตามข่าวเรื่องนี้
และความเคลื่อนไหวของทางกระทรวงพาณิชย์

กำลังที่จะไปเสนอโครงการประกันรายได้

คณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าว

เพื่อที่จะอนุมัติหลักการ
และนำไปเสนอคอลโมเพื่อที่จะออกมาเป็น
นโยบายในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในปีที่สามของโครงการประกันรายได้
สิ่งที่อยากจะสะท้อนไปถึงท่านครับ

รู้ปัญหาแล้วครับว่าสองปีที่ผ่านมาสองรอบที่ผ่านมาโครงการประกันรายได้
ดีอย่างไรมีข้อเสียอย่างไร
ถ้าท่านทำเหมือนเดิมแปลว่าท่านจะมองข้าม
สิ่งที่เป็นปัญหาสิ่งที่เป็นอุปสรรค
สิ่งที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรไม่ได้รับเงินโครงการประกันรายได้
อย่างที่พวกเรารัฐบาลต้องการอยากจะเห็น
ผมหวังนะครับว่าการพิจารณางบประมาณในครั้งนี้
การปรับลดที่ผมเสนอในครั้งนี้เนี่ยจะได้เป็นเสียงสะท้อน
แทนพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องเกษตรกร
ที่กำลังประสบกับปัญหาความเดือดร้อน
สินค้าทางการเกษตรตกต่ำเป็นอย่างยิ่ง
ต้นทุนทางการผลิตสูงขึ้นหลายเท่าตัว
ราคาปุ๋ยแพงขึ้นค่ายาแพงขึ้น
น้ำในการทำนาหาได้ยากขึ้น
แต่เมื่อทำออกมาแล้วสินค้าทางการเกษตรตกต่ำ
คาดหวังที่อยากจะเห็นการช่วยเหลือ
ที่เวลาไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรแล้ว
อย่าไปช่วยแบบกลัวเขารวยครับ
ท่านต้องช่วยและคิดวิธีการที่จะทำอย่างไร

เพราะถ้าพี่น้องเกษตรกรอยู่ได้

ขอบคุณครับต่อไป เรียน
ท่านประธานที่เคารพ

สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จากพรรคพลังประชารัฐจังหวัดนครสวรรค์

จาก สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ล้าน

ซึ่งก็ปรับลดพอสมควร
เพียงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้าน

จากการที่เพื่อนสมาชิกได้อภิปราย
ถึงปัญหาของกระทรวงพาณิชย์

ยังไงผมก็ยกมือให้กระทรวงพาณิชย์แน่นอน
แล้วก็ยกมือให้กับการผ่าน
งบประมาณแผ่นดินปีนี้แน่นอน
เพียงแต่ว่าก็ขอ อภิปราย
ร่วมกับเพื่อนเพื่อนสมาชิกที่ได้กล่าวไปแล้วว่า

พืชผลการเกษตรตกต่ำนั้น

การแก้ไขปัญหาของพืชแต่ละชนิด
หรือผลผลิตการเกษตรแต่ละชนิด
แต่ละอย่างมีปัญหาที่แตกต่างกันมาก
แต่เราก็ยังใช้ระบบเหมือนกับการผลิตภาคอุตสาหกรรม
เราไม่มาใช้ ระบบที่เราจะต้องมาคิดแก้ไขปัญหา

ถ้าเราลองปรับดูว่าเรามีคณะกรรมการ
ของกระทรวงพาณิชย์นะครับเอาแค่กระทรวงพาณิชย์
เอาเฉพาะเรื่องข้าวจะได้ติดตามเรื่องข้าวตั้งแต่เริ่มเลย
ไปจนถึงเขาขายเลย
หรือผลไม้หรือว่ายางหรือว่าข้าวโพดอ้อยปาล์มน้ำมัน

เราผลิตกันเพื่อส่งออกครึ่งหนึ่ง

เราบริโภคในประเทศสิบล้านตัน
มันก็ขึ้นอยู่กับราคาตลาดโลกเป็นหลัก
เราลองปรับเปลี่ยนดีไหมครับว่า
ลักษณะของข้าวเนี่ยเอาพูดง่าย
ถ้าอยู่ในพื้นที่ชนประธาน
ถ้าเป็นนาน้ำฝนหรือนานอกเขตชลประทานมันหกร้อยมันประมาณครึ่งต่อครึ่งอะประธาน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะปรับเปลี่ยนคือต้องมานั่งมอนิเตอร์แต่ละตัว
หรือ พิจารณาพืชผลแต่ละตัวในเรื่องของยางก็เช่นเดียวกัน
เราขนปลูกกันเมื่อประมาณสักยี่สิบปีที่แล้วนะครับขนปลูกกันเยอะนะครับสิบกว่าปีที่แล้วยี่สิบปีแล้ว
เมื่อประเทศจีนเริ่มเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมเขาทำรถยนต์เขาจากจักรยานเข้ามาใช้รถยนต์กันเป็นพันๆล้านคันเนี่ย
ก็ทำให้เกิดการใช้ยางราคายางก็ขึ้นไปเป็นกิโลละร้อยยี่สิบบาท
ท่านนายกทักษิณขึ้นมาเป็นนายกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ราคายางพรวดขึ้นไปเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
ทำให้คนแห่ปลูกกันเต็มไปหมดนะครับพอแห่ปลูกเต็มไปหมดทำไง
ประเทศจีนเขาก็ปลูกกันของเขานะครับในมณฑลยูนานก็ปลูกเต็มหมดเลย
ไปจนถึงมาปลูกในประเทศลาว ราคายางก็ตกลง การแก้ไขปัญหาของยางก็จะต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ข้าวโพดก็เช่นเดียวกันเราผลิตได้ห้าล้านตันแต่เราใช้บริโภคในประเทศโดยโรงงานอาหารสัตว์ประมาณแปดล้านตัน
ท่านลองนึกดูว่าถ้าเราบริหารจัดการดีๆเนี่ยราคาข้าวโพดซึ่งมันก็ผูกกับราคามันสำปะหลังด้วย
แน่นอนมันต้องดีตลอดแน่ขอให้การมอนิเตอร์หรือการดูแลพืชแต่ละชนิดนะดูกันอย่างตั้งแต่เริ่มสิ
อย่าไปเอาจนกระทั่งราคาตกแล้วก็อย่างที่เพื่อนสมาชิกพูดหลายคน
ก็ทำยังไงจะปรับเปลี่ยนการเพาะปลูกอ้อยซึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราเคย
เราเคยส่งเสริมให้กับเกษตรกรมาปลูกอ้อยกันเลิกปลูกข้าวมาปลูกอ้อย
แต่วันนี้ปรากฏอินเดียเขามาปลูกอ้อยเขามาเล่นอ้อยแล้ว
ทำไงก็ต้องปรับเปลี่ยนการเพาะปลูกเรื่องของอ้อยนะครับ
อ้อยไปทำน้ำตาลเราก็ไปทำเอทานอน
คราวนี้เอทานอล บี เจ็ด บี สิบ เป็นยังไงนะครับก็ปรับปรุงแต่ละตัวเนี่ย
ท่านจะเห็นว่าไม่เหมือนกันปาล์มน้ำมันก็เช่นเดียวกัน
ปาล์มน้ำมันเนี่ย เราผลิตในประเทศได้ สามจุดสอง ล้านตันนะครับ
ซึ่งก็เพียงพอหรือประมาณ พอกันกับการบริโภค
เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีการ แอบลักลอบนำเข้าราคายังไงมันก็ไม่ตกครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลเรื่องปาล์มมันก็คือ
ทำยังไงไม่ให้มีการลักลอบยกตัวอย่างนะครับ
หรือผลไม้ก็ต้องแบ่งเป็นผลไม้สองชนิดผลไม้เพื่อการส่งออก
ผลไม้บริโภคภายในประเทศอย่างนี้เป็นต้น
ก็ต้องตั้งหน่วยงานโดยเฉพาะที่มาดูแลผลไม้
ผลไม้ส่งออกของประเทศไทยเนี่ยไม่มีอะไรหรอกครับ
ไปเมืองจีน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเมืองจีน
โดยการที่เราขนส่งนะครับมีทุเรียนมังคุดและลำไย
ทุเรียนเนี่ยสามพืชชนิดนี้ถ้ากระทรวงพาณิชย์ดูแลดีๆนะครับ
เป็นที่ต้องการของประเทศจีนมากโดยที่กระทรวงพาณิชย์รุ่นเก่า
เขาไม่รู้แหละทำการโฆษณาประชาสัมพันธ์
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนจีนจะนิยมบริโภคผลไม้สามชนิดนี้อย่างมาก
ผมเองกับคณะกรรมธิการวิสามัน
ได้เดินทางไปถึงเมืองจีนนะครับโดยทางรถยนต์เนี่ยไปเรื่อยเลย
ติดตามก็จะพบว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจาก ด่านต่างๆครับ
เช่นด่านที่จะเข้าเมืองเวียดนามชื่อชื่อด่านจาหลอ
จากลาวเข้าเวียดนามมีปัญหาอะไร
ปัญหาก็คือถนนมันไม่ค่อยดีครับ
มันขึ้นเขาแล้วมันก็จะตกเขากันอยู่เรื่อย
ทำไมนะครับถ้าเรามีกระทรวงพาณิชย์
ที่มีดูแลเรื่องพวกนี้ส่งไปเมืองจีนอย่างเดียวเนี่ย
คุณก็ไปดูแลสิอย่าให้มันมีปัญหา
เข้าด่านเวียดนามเสร็จไปเข้าด่านผิงเสียง
เข้าจากประเทศเวียดนามเข้าไปสู่เมืองจีน

ตรงด่านผิงเสียงปัญหาก็คือ
กระทรวงพาณิชย์ไม่เคยไปดูแลเขาเลยครับ
แล้วในช่วงที่ทุเรียนออกต้องไปเข้า
รถคอนเทนเนอร์ต้องเข้าวันละสี่ร้อยพ่วง
เขาต้องทำงานกันถึงสามสี่ทุ่มล่ะครับ
เข้าถึงยันแล้วเคยไปดูแลเขาไหมนะครับ
เมื่อไม่ดูแลเขาก็ปิดมันสามโมงเลยครับบ่ายสามโมง
ปรากฏว่าต้องรอคิวกัน สาม สี่ ห้า วันครับ
จนกระทั่งทุเรียนอ้าคาด่านนะครับท่านประธาน
ทุเรียนอ้าคาด่านยังไม่ได้เข้ายังไม่ได้ผ่านด่าน
ถามว่ากระทรวงพาณิชย์ทำอะไรนะผมอยากจะเรียนกับท่านว่า
กระทรวงพาณิชย์มีสองอย่างครับที่ต้องแก้ไขนะครับ
คือหนึ่งปัญหาของพืชแต่ละชนิดไม่เหมือนกัน
แต่ท่านก็ยังคงใช้วิธีการเดิมเดิมเหมือนเดิมคนคนเดิม
ในการแก้ไขปัญหาคนเดียวมันจะไปแก้ไขปัญหา
พืชผลยี่สิบชนิดได้ไงครับท่านประธานเป็นไปไม่ได้
สองก็คือไม่เคยคิดแก้ไขปัญหาล่วงหน้า
ต้องทำอะไรล่วงหน้านะครับ พืชผลมันถึงจะไปได้
ไม่อย่างนั้นมันก็ไปไม่ได้ขอบพระคุณครับท่านประธาน